ดราม่าทศกัณฐ์หยอดขนมครกถ่ายเซลฟี่ ขับโกคาร์ทขี่บานาน่าโบ๊ทใน เอ็ม วี เพลงเที่ยวไทยมีเฮไปกันใหญ่
ถามตรงๆกับผู้กำกับออสบัณฑิต ห้ามพลาด